กลับมาดูคลิปเหตุการณ์ระทึกนี้กัน
แล้วคุณยายขี่จักรยานแบบสวนเลน
กลางถนนแบบนี้ค่ะ

ก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายยายนะแต่จังหวะนี้รถเก๋งขาวมา
แล้วชนยายไปแบบเต็มเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นเหตุบังเอิญที่ถ่ายติดนะ

ใช่ค่ะแล้วจังหวะนี้ที่คุณยายขี่จักรยานไฟฟ้า
ย้อนสอนมาคุณผู้ชมเห็นถนนฝั่งนู้นไหม

ตรงนั้นเนี่ยคือขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ประจำปีของจังหวัดชัยนาธนะคะ
เหมือนกับยายเนี่ยก็จะขี่มาเพื่อคอยช่วยเหลือขบวนแห่แหละ
แต่เอ๊ะทำไมถึงมาฝั่งนี้
แล้วก็มาขี่กลางถนนแบบนี้อันนี้มันก็เป็นคำถามเหมือนกัน
เพราะว่าหลังจากที่คุณยายโดนรถสีขาวชนไปแบบเต็ม
คุณยายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
นี่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบพฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะ
ตรงนี้คือถนนวงโตในตัวเมืองชัยนาธ
แล้วรถสีขาวเนี่ยแน่นอนค่ะก็โดนเรื่องขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนี้
ดูสภาพรถจักรยานไฟฟ้าของคุณยายสิ
ใช่ก่อนหน้านี้คือเป็นข่าวออกมา

แต่ว่าเป็นบังเอิญที่สามารถถ่ายติดพอดีนะครับ
เพราะจริงคนถ่ายเขาจะถ่ายขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่นะ
แพนไปเจอคุณยายสวนมาพอดีแบบนี้นะครับ